ถ้าพูดถึงเรื่องของการสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายมนตรีต่อไป
หลังจากการเลือกตั้งสอสอครั้งหน้า
ก็ต้องมองไปถึงพักการเมืองใหม่ที่กำลังจะก่อตั้งขึ้น

หนึ่งในนั้นคือพักจากกลุ่มกปศ.
คาดว่าจะเป็นการก่อตั้งพักการเมือง
ภายใต้ชื่อพักมวลมหาประชาชน
แต่ทำไมพักที่กปศกำลังจะตั้งขึ้น
ถึงไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากแนวร่วมกปปศ.
ที่เป็นอดีตสอสอของพักประชาธิปัตย์มากนัก
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

อยู่ที่พี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า
วันนี้ทุกคนได้ประเมินสถานการณ์ของประเทศอย่างไร
ประชาชนมีคิดอ่านมีความคิดอ่านต่อสถานการณ์นี้
และคิดว่าตัวเองจะต้องทำอะไร

พรรคมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์

ตอกย้ำความชัดเจนถึงกระแสข่าว
กปปส.เตรียมตั้งพรรคการเมือง
หลังจากที่ผ่านมาทุกคนในพักประชาธิปัตย์
รับทราบกันดีถึงความเคลื่อนไหวของนายสุเทพ
ที่เดินสายพูดคุยกับหลายกลุ่มการเมือง
เพื่อให้มาสนับสนุนแนวคิดนี้

ทั้งในชวนหลีกภัยไปจนถึงนายบัญญัติบรรทัศน์
ต้องลงมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
เพื่อให้ทราบแน่ชัดว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ก่อนจัดกระบวนทัพสู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
จะยอมรับว่าพรรคมวลมหาประชาชนที่กำลังจะตั้งขึ้น
แย่งคะแนนเสียงในภาคใต้ไปบ้าง
แต่ก็ประเมินว่าอาจมีอดีตสสของพักเพียง สองถึงสาม คนเท่านั้น

เพราะส่วนใหญ่ให้คำยืนยันแล้วว่ายังอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์
สิ่งที่พอจะคาดการณ์ได้ว่าทำไมพักใหม่ของกปปศ.
จึงไม่มีอดีตแก่นำกปปสตามไปร่วมด้วย
เหลือเพียงนายธานีและรายชื่อผู้ร่วมก่อตั้งพรรค
ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกว้างขวางนัก
ก็เพราะหลายคนยังอยากรักษาฐานเสียงของตัวเองไว้
เนื่องจากประเมินสถานการณ์แล้ว
สำหรับคนในภาคใต้ยังไงก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์
หากปล่อยมือย้ายไปสังกัดพักใหม่
นอกจากเสี่ยงที่จะไม่ได้กลับเข้ามาเป็นสสแล้ว
ยังอาจจะต้องเสียพื้นที่เดิมให้กับคน
ที่พรรคประชาธิปัตย์จะส่งลงมาแทนที่
ไม่แปลกที่จะเห็นท่าทีของนายสุเทพ
ออกอาการแบ่งรับแบ่งสู้กับแนวทางนี้

โยนให้เป็นเรื่องของประชาชนที่จะผลักดันกันเอง
ถึงเวลาว่าผมจะตัดสินใจอย่างไรนะฮะ

ดูความตั้งใจของบรรดาพี่น้องประชาชนเหล่านั้นเป็นหลัก
ผมไม่ปฏิเสธหน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะประชาชน นะฮะ
ผมตระหนักดีว่าผมเกิดมาเป็นคนไทยในแผ่นดินนี้
ผมมีหน้าที่ที่จะทำเพื่อพระมหากษัตริย์
เพื่อพระศาสนาเพื่อประเทศไทย

และผมก็มีอิสระมีเสรีที่จะมีความคิดเหมือนกับประชาชนได้
และผมก็มีใจพร้อมว่าถ้าประชาชนก็ตั้งใจกันจริง

ตามกำลังความสามารถประสบการณ์ที่ผมมีอยู่
ต้องรอดูลูกฮึดเที่ยวสุดท้ายของลุงกำนัน
ว่าจะผนึกกำลังอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตร
กอบกู้สถานการณ์ที่กำลังถดถอย
เสริมทัพแผนสนับสนุนบิ๊กตู่เป็นนายกคนต่อไปได้หรือไม่
หรือจะปล่อยให้น้องชายนำทีมประคองตัวเป็นทางเลือก
แบบที่ไม่เสียหน้าและไม่เจ็บตัวมากนัก
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน